คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวที่มันน่าทึ่งแปลกใจอยู่เหมือนกัน
ไปดูข้าวต้มเรือตาเจ๊ก
เขาบอกว่านี่เป็นเรือลำสุดท้ายแล้วนะ
เป็นเรือขายข้าวต้มลำสุดท้ายแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลองที่จังหวัดสมุทรสงคราม
สุดท้ายแล้วจริงๆเหรอ ออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ ใจยังคงมองไปไม่มีหนทาง
ฉันว่าร้องเพลงนี้ดีกว่า ลงเรือน้อยลอยวน อะไรฮะ ไม่ปะโถมันจะต้องแบบสู้ชีวิตหน่อยเพราะมันเป็นเรือลำสุดท้ายแล้วเป็นเรือเล็กควรออกจากฝั่ง
แบบพี่ตูนบอดี้แลมไง ออกไปแตะขอบฟ้าจะเอาเรือไปแตะขอบฟ้ายังไงคุณไม่ได้เครื่องบิน
จะเอาเรือไปขายข้าวต้มให้กับผู้คนได้รับประทานกัน
ที่ผมบอกว่ามันยิ่งใหญ่จริงเพราะว่านี่คือเรือขายข้าวต้มลำเล็กแบบนี้
ลำสุดท้ายแล้วนะครับแห่งรุ่มแม่น้ำแม่กรอง

เป็นข้าวต้มเรือตาเจ๊กของนายสหัสพ่วงสงเคราะห์อายุหกสิบเอ็ดปีนี่
เป็นชาวบ้านตะบนคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
เขาเป็นเรือขายข้าวต้มลำสุดท้าย
ยังคงใช้วิถีชีวิตบนสายน้ำแม่กรองมาอย่างยาวนาน
ขายข้าวต้มเรือมาจนถึงทุกวันนี้

เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งพูดถึงอายุของผม
ไปคุยกับตาเจ๊กกันต่อนะครับ
ราคาเนี่ยนะครับเขาขายตั้งแต่ชามละบาทนึง
ปัจจุบันบาทหนึ่งขายไม่ได้แล้วครับจะบ้าแล้ว

เนี่ยข้าวต้มแบบนี้อร่อยไหมล่ะดูสิ
เครื่องแน่นเครื่องเต็ม สุดยอดเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีเมนูข้าวแห้ง อุ้ยนี่ยี่สิบเลยอะ
แล้วก็มีไก่ข้อไก่ข้าวแห้งปลาก็มี
และที่สำคัญที่เด็ดก็คือข้าวต้มนะครับ
แล้วก็ใครที่อยากลองลิ้มชิมรสความอร่อยนะครับ
ก็ไปดักรอกันได้เลยนี่อยู่ตรงแถวเขาเรียกว่าอะไรนะท่าเรือเออตรงท่าเรือตรงนี้นะครับ มารอทุกวันก็ได้ ฉันรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
ทุกวันอย่างแน่นอนเพราะว่าตาเจ๊กแกออกมาแตะขอบฟ้าทุกวันนะครับ ลาลิ้มรองความอร่อยกันได้กับเรือตาเจ๊กจะแล่นออกมาจากคลองละจวน แล้วก็แวะมาขายเรื่อยมาสองฝากฝั่งแม่น้ำแม่กลองนี่แหละครับ
เลาะตลิ่งมาเรื่อยๆ ประมาณสัก สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีก็คือสักสี่โมงเย็น ก็จะ ได้ทานกัน นะครับจะมาถึง บริเวณท่าเทียบเรือข้างวัด ที่ชาวบ้านเขาเรียกติดปากอ๋อช่วงเย็น ข้าวต้มเย็น อ๋อ
หลวงพ่อบ้านแหลม รู้จักใช่ไหมสมุทรสงคราม อ๋อค่ะ
จะรู้จักกันดีนะครับอยู่แถวเขตเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม
จะขายนะครับวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหสักสี่ร้อยชามต่อวัน
หมดแล้วหมดเลยไม่ได้ทานนะจะบอกให้เพราะฉะนั้นต้องรีบไปรอทานกันให้ดี
เขาบอกว่าไม่ถึงสองทุ่มก็หมดแล้ว หมดแล้วใครอยู่แถวนั้นไปดักรอพี่ที่ท่าน้ำเลยนะจ๊ะ
เรียกไปเลย ตาเจ๊งตาเจ๊ง แล้วก็เปิดเพลงพี่ตูนไปด้วย พี่จะมา
จะออกไปแตะขอบฟ้า ไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวตาแจ็คก็มา จะถึงไหมเนี่ยคุณ